ถือเป็นเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์นะคะ ที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกเนี่ยเสด็จเยือนไทยเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปี มาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะคุณ ครับ ครับ
คุณผู้ชมทีนี้เมื่อเช้านี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดทำเนียบรัฐบาลได้ต้อนรับรวมถึงนะคะก็ได้มีการเดินทางไปที่จะเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชด้วยทีนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ ที่เกิดขึ้นรวมถึงกำหนดการต่างๆผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรอรายงานอยู่นะคะติดตามได้จากคุณณัฐชาครับ กิจโมกผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ค่ะ เชิญค่ะ

ทั้งทางวัฒนธรรมและศาสนา และทรงเน้นย้ำว่าหากให้ประชาชนทุกคนมีความเท่าเทียมกันทุกด้าน พร้อมทั้งกล่าวถึงปัญหาเรื่องผู้อพยพย้ายถิ่นฐานที่ไทยได้ให้การต้อนรับผู้ลี้ภัยจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นอย่างดี และทรงอยากให้ประชาคมระหว่างประเทศเร่งแก้ปัญหาและร่วมกันปกป้องสิทธิผู้
พยพด้วย ในช่วงท้ายสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังทรงตรัสถึงปัญหาการใช้แรงงานเยี่ยงทาสของเด็กและสตรี ซึ่งเจ้าหน้าที่ของไทยได้ให้การทำงานอย่างหนักเพื่อแก้ไขปัญหานี้ ตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก พร้อมทรงประทานพรให้ประเทศไทยและชาวไทย พบหนทางแห่งปัญหา พบหนทางแห่งปัญญาขออภัยค่ะ และมีความสงบสุข
หลังจากนั้นพระองค์ได้เสด็จไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
สกลสังฆมหาสังคปรินายก
เพื่อสร้างมิตรภาพและการเสวนาแลกเปลี่ยนระหว่างศาสนา
ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลเซนหลุยในวันนี้
มีคริสตศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมาจับจองพื้นที่
ตั้งแต่ช่วงหกนาฬิกาที่ผ่านมา

ทำให้สองข้างทางขณะนี้มีประชาชนมายืนรอแน่นขนาด

เป็นการเยือนไทยครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปี
ของประมุขของศาสนานิกายโรมันคาทอลิก
โดยเมื่อรถปาป้าโมบายเคลื่อนเข้าสู่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์
สมเด็จพระสันตะปาปาได้ทรงมีปฏิสันถานกับประชาชนตลอดสองข้างทาง
และมีภาพประทับใจเกิดขึ้นเมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาได้ลงจากรถปาป้าโมบิล
และมีปฏิสันธารกับผู้ที่มายืนต้อนรับอย่างใกล้ชิด
โดยประชาชนได้ตะโกนคำว่าวิว่าอิวปาป้า
ที่แปลว่าทรงพระเจริญที่เป็นภาษาสเปนอย่างกึกก้อง
ไปฟังความรู้สึกของประชาชนบางส่วนที่มายืนรอรับเสด็จกันค่ะ
ค่ะเพราะเป็นการยากมากสำหรับท่านจะเยี่ยมต่างชาติ และประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ว่าศาสนาพุทธมากกว่าศาสนา
ต่อพี่น้องผู้ต่ำต้อยที่สุดของเราคนหนึ่งท่านก็ทำสิ่งนั้น ต่อ เดินทางมาจากนิวซีแลนด์
ก็รู้สึกเป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยร่วมมาค่ะ
เพราะว่าเป็นคริสตชนด้วยเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ ไม่เคยคิดว่าจะได้มารับเสด็จอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
แบบ พระสันตะปาปาเป็นตัวอย่างในหลาย ๆ เรื่องค่ะ

เพราะว่าโอกาสนี้ไม่ได้หาได้ง่ายในชีวิตนะคะ
แล้วก็นานจะมีสักครั้งหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในชีวิตที่ได้มารับเสด็จค่ะ
และนี่คือความปราบปลื้มใจของประชาชน

ณโรงพยาบาลเซนต์หลุยแห่งนี้
ซึ่งหลังจากนี้สมเด็จพระสันตปาปาทรงมีหมายกำหนดการ

ขอบคุณนะคะคุณนัทชาดังนั้น

เรื่องของการเดินทางก็เน้นย้ำแล้วกันค่ะสำหรับใครที่จะผ่าน

ไม่ว่าจะเป็นสาธรณ์พระรามสี่ราชดำเนินหรือว่าพระรามหนึ่งนะคะ
แนะนำค่ะให้เลี่ยงไปใช้เส้นทางก็คือใช้ถนน
ศรีลม ราชดำริ สุขุมวิทเพลินจิตเพชรบุรี ราชปารภ
พระรามหกศรีอยุธยาเยาวราชแทนนะคะ
ส่วนจากการรายงานนะฮะเราจะเห็นว่าพระสันตปาปาฟรังซิส
ถ้าจะมีนิสัยส่วนพระองค์ก็คือมีความเป็นกันเองกับประชาชน
ทุกครั้งที่ให้ประชาชนเฝ้านะครับ